เราไปตรวจสอบสถานการณ์ณตอนนี้กันนะคะกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอระโนธจังหวัดสงขลาค่ะ

คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะที่ฉันยืนอยู่ที่หมู่หกตำบลท่าบอล

ซึ่งตรงนี้นะคะไม่มีฝนตกลงมาเลยนะคะ
มีแดดค่อนข้างที่จะแรงก็คือเป็นสภาพอากาศตามปกติเลยนะคะ
ไม่มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนใดทั้งสิ้น
แล้วก็พื้นที่บริเวณที่ที่ฉันยืนอยู่นะคะ
เป็นพื้นที่รับน้ำจากอำเภอต่างรวมถึงจังหวัดพัทธลุง

ที่น้ำเนี่ยจะระบายลงสู่ทะเลนะคะ
แต่ว่าจากสถานการณ์เมื่อวานนะคะ

ระดับน้ำที่เอ่อท่วมถนนเนี่ย
มีปริมาณน้อยไม่มาก
ไม่มากที่จะพอจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้ชาวบ้านในสัญจรลำบากนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็ยังสามารถสัญจรได้นะคะ
แล้วก็จากแรงลมเมื่อวานเนี่ยก็
ทำให้ต้นไม้บางส่วนของชาวบ้านก็หักโค้นลงมานะคะ
แต่ก็ไม่มีปริมาณที่มากเท่าไหร่นักนะคะ
นอกจากนี้ค่ะดิฉันได้ลงพื้นที่ไปสำรวจหมู่หนึ่งตำบลตะเครียอำเภอระโนดด้วยนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยมีต้นไม้หักโค้นขวางถนนทับร้านค้าชาวบ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยกันเคลียร์พื้นที่ค่ะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีรถติดเป็นระยะค่ะ
นอกจากนี้นะคะชาวบ้านที่ตำบลปากแตรวันนี้นะคะก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วค่ะ
หลังจากเมื่อวานได้รับอิทธิพลจากพายุปะบึกด้วยนะคะ
วันนี้หลายคนก็เริ่มมาทำความสะอาดบ้านเก็บกวาดสิ่งของต้นไม้กิ่งไม้ที่หักลงมานะคะ
ก็วันนี้ท้องฟ้าเริ่มเปิดค่ะบริเวณตรงนั้นเนี่ยก็เริ่มมีแสงแดดออกมาให้เห็นกันบ้างแล้วนะคะ
แล้วก็บางช่วงบางตอนก็มีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเท่ากับเมื่อวานค่ะ
บริเวณตรงนั้นนะคะชาวบ้านเนี่ยมีอาชีพส่วนใหญ่ก็คือทำประมงรับจ้างแล้วก็ทำการเกษตรค่ะ
วันนี้ก็เลยเห็นภาพชาวบ้านนะคะจูงสัตว์เลี้ยงอย่างวัวควายออกมาหากินด้วยค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านบริเวณตรงนั้นก็ยอมรับนะคะว่าเมื่อวานเนี่ยกลัวมากแต่โชคดีค่ะที่ลมจากฝั่งพัดเข้าหาทะเลทำให้คลื่นจากทะเลไม่ซัดเข้าหาฝั่งเยอะมากเกินไปค่ะ
อย่างสองสามีภรรยาคู่นี้นะคะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมหาดค่ะตอนนี้ค่ะก็ ร้านก็ค่อนข้างที่จะเสียหายนะคะแต่ว่าไม่ได้มาก ไม่ได้มากเท่าที่ควรนะคะยังสามารถที่จะปรับปรุงแล้วก็เปิดได้อีก หนึ่งถึงสอง วันนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
รั้วใหม่ทำป้ายใหม่ทำที่นั่งใหม่อะไรแบบนี้ครับ
เมื่อวานเนี่ยค่ะเราเรารู้สึกว่ามันเราได้รับผลกระทบมากกว่าที่คิด
หรือว่าเราดูข่าวเยอะเกินไปจนน่ากลัว
กลัวมากเมื่อวานเนี่ยเพราะว่าดูจากภาพดาวเทียมใช่ไหม
มีพายุมันเคลื่อนผ่านเขาบอกว่าจะพายุจะเข้าที่อำเภอระโนธ
แล้วก็เลยก็เตรียมอบพยพเตรียมสุขขนสัมภาระนะครับ
กลุ่มเนี้ยคลื่นคลื่นเข้ามาถึงนี้เลยเมื่อวานเนี่ยพาขยะเข้ามา
พอดีที่ทางลมมันมันมาสวนทางกับคลื่นนะครับ
ทิศทางลมเมื่อวานเนี่ยมันหมุนมาทางทิศตะวันตกนะครับ
มาครั้งนี้แล้วก็เลยทำให้คลื่นเนี่ยไม่เยอะนะครับ
ในวันนี้วันนี้ก็คลื่นคลื่นเข้ามาปกติทางทิศตะวันออกนะครับ
แล้วก็คลื่นมันจะเพราะว่าวันนี้ลมไม่แรงเท่าไหร่ครับ
ชาวบ้านยังบอกด้วยนะคะว่าบริเวณตรงนี้เนี่ย
น้ำจะท่วมทุกปีแล้วก็มีหลังคาชาวบ้านเนี่ย
ว่อนทุกปีค่ะแต่ว่าปีที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ยังไม่ได้รับผลกระทบมากนักค่ะ
แต่ก็รู้สึกว่าน่ากลัวเพราะว่ามีลมกระโชกแรงนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะจากการสำรวจของทีมข่าวนะคะ
สิ่งที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบมากที่สุด
น่าจะเป็นเกษตรกรค่ะเพราะว่าต้นกล้วย
แล้วก็พวกต้นไม้ที่ปลูกไว้เนี่ยนะคะได้รับผลกระทบ
แล้วก็หักโค้นค่ะแล้วก็เสาไฟฟ้าเนี่ย
หักโค้นมาประมาณสองถึงสามต้นในหมู่บ้านที่นี่นะคะ

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยมาดูแลแล้วมาฟื้นฟูแล้วด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่อำเภอระโนธจังหวัดสงขลาค่ะ
คุณนะคะคุณวัชรีเริ่มเห็นแดดแรงนี่
วันนี้ไม่ใช่รายงานเหมือนเมื่อวานแล้วนะเริ่มตายีแล้วนะ

เมื่อวานฝนตกเปียกปอนนะฮะลมแรงจริง
วันนี้ก็สถานการณ์ดีขึ้นยกเว้นเรื่องของความเสียหายและก็การฟื้นฟูนะครับ